ท่านผู้ชมครับที่นครปฐมนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งยิงภรรยากับผู้ชายที่ไปอยู่ในห้องกับภรรยา
จนบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะครับแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เขากล่าวอ้างเนี่ยต้องรอฟังทางฝ่ายคนเจ็บด้วยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามวันนี้ครับที่อาคารพาณิชย์สามชั้นเปิดเป็นร้านขายของชำ
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตะมนต์ธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ท้องที่ของสพสามควายเผือกนะครับที่เกิดเหตุเป็นห้องนอนห้องหนึ่ง
ในอาคารพาณิชย์แห่งนี้นะครับ นายจี้นะครับ หรือว่านายมะดารี ถูกยิงที่ใต้ราวนม
ทะลุออกหลังถากแก้มของนางสาวสิริธรได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันลักษณะแบบนี้นะครับ
ไม่ได้หนีไปไหนนะครับหลังจากยิงเขาแล้ว
รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนเก้ามม นายอานนท์อ้างว่า
ขณะที่ขายของอยู่หน้าร้านมีลูกค้ามาเติมเงินโทรศัพท์มือถือ
ก็เลยเดินไปเรียกภรรยาที่อยู่ในห้องนอนที่อยู่หลังร้าน
แต่เคาะประตูห้องเท่าไหร่ภรรยาก็ไม่กลับไม่ยอมมาเปิดให้
เขารอนานจนผิดสังเกตก็เลยพังประตูเข้าไปพบว่า
ภรรยาที่ไม่ยอมเปิดประตูให้เนี่ยอยู่ในห้องนอนกับในจี้
ตอนนั้นบอกว่าโมโหมากก็เลยไปหยิบปืนมาแล้วถามภรรยาว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ภรรยาก็ไม่ยอมตอบค่ะขณะนั้นในจี้ก็กำลังจะหนี
ไปแอบในตู้เสื้อผ้าด้วยความโมโหเขาก็เลยใช้ปืนยิงใส่ในจี้
แล้วก็กระสุนนี้ก็เฉียดไปถูกภรรยาบาดเจ็บนะครับพอตั้งสติได้
ก็เลยรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่หน้าร้านนะ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุครับ
เป็นตึกแถวสองคูหาสามชั้น ชั้นล่างเปิดเป็นร้านขายของชำ
ซึ่งวันนี้ปิดล็อกหมดนะครับ ได้เจอกับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ถ้าจะเป็นฝ่ายของในจี้นะผู้ชายที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ย
มาทำงานในพื้นที่แถวนี้ได้ไม่นาน มาเช่าห้องของฝ่ายหญิงที่บาดเจ็บอยู่นี่แหละนะ
แล้วก็ชอบดื่มเหล้า ชอบมาดื่มเหล้าแถวข้างร้านขายของชำที่เกิดเหตุ
ส่วนนายอานนท์คนแถวนี้เรียกว่าเฮียนนท์เป็นคนอัธยาศัยดีเป็นที่รักของชาวบ้าน
ภรรยานี่จะนิ่งเงียบทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันสามคน
ช่วงหลังได้ข่าวว่าเขาก็มีปัญหากันก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่พอเกิดเหตุนี้ขึ้นชาวบ้านบอกว่า แม้ว่าฝ่ายของเฮียนนท์จะผิดนะที่ไปยิงเขาเนี่ย

ก็อยู่กันเหมือนมีความสุขดีอะก็ไม่มีทะเลาะกันอะไรกัน
เขาก็ไปซื้อของบ้านเขาเขาก็อยู่ตามปกติ
คุยกันอะไรกันตามปกติ เขาไม่มีการทะเลาะอะไรกัน
เขาก็มาซื้อของมากินเหล้าข้างบ้านเขาอะ
ข้างบ้านเขากินทุกวันเขามาทุกวัน

ใช่เขาเจอกันแต่ว่าเขามากินเหล้าเขาเจอกันบ่อยอยู่แล้ว
แต่เรื่องที่ว่าจะไปอยู่ด้วยกันอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนที่ห้องเช่าของในจี้คนเจ็บนะครับ
เพื่อนข้างห้องบอกว่าในจี้นี่เขาทำงานให้กับทางฝ่ายหญิงที่บาดเจ็บอยู่หลายอย่าง
แต่ช่วงหลังเนี่ยดูเหมือนว่าจะสนิทสนมกันมากขึ้น
กระทั่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีคนเห็นทั้งคู่เนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกัน
แล้วเอาเรื่องมาบอกฝ่ายเฮียนนท์ ที่เป็นสามีของฝ่ายหญิงว่าเออให้ดูภรรยาตัวเองหน่อยนะ
แต่เฮียนนท์เขาก็ไม่ค่อยเชื่อ เขาก็ยังมั่นใจอยู่
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งมากกว่านี้
กระทั่งเช้าวันนี้ก็เกิดเหตุขึ้นจนได้นะครับเพราะว่า
เฮียนนท์เขาก็ไปเห็นภาพบาดตาบาดใจขึ้นในบ้านตัวเองนะครับ
เขาไปข้างนอกด้วยกัน ข้างนอกด้วยกันแล้วทีเนี้ย เขาเห็นลงรถ เห็นรถเขาก็เขาก็เลยคงจะบอกมั้ง ที่ถ้าว่า เขาเห็นว่าเจ๊ไปโรงแรมด้วยกัน เขาเขาก็เล่าแค่นี้แหละ แต่เราก็ฟังเฉยๆเนาะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
ผัวเขาคงจะจะนั่นอยู่แล้วแหละจะคอยสังเกตอยู่แล้วเนาะ เราก็
เรายังไม่เชื่อว่าตัวเองนั่นจะมาอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เลย
เราก็นึกว่าเขาครั้งแรกเขาไม่สบายเราก็เลยว่าไม่กินข้าวเหรอ
เราก็ถามเขาเนอะแกจะไปทำงานไหมวันนี้

เขาก็เดินออกไปก็นึกว่าเราไปซื้อของซื้ออะไร
สพสามควายเผือกแจ้งข้อหาฝ่ายของนายอานนท์คือพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
เพราะว่าเขาก็ยอมรับสารภาพแต่ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิง
เป็นปืนลั่นระหว่างการยื้อยุดแถวหน้าตู้เสื้อผ้า
ก็ต้องไปสอบสวนขยายผลกันต่อไป ค่ะ